บรรยากาศปีเสือนะครับปีเสือก็จะหลายคนคาดการณ์ไว้หลากหลายมิตินะครับ
เฉพาะเรื่องของสถานการณ์โควิดที่ทำให้เสือปีนี้เนี่ยน่าควรจะเป็นเสือ
เสือแบบเสือเสือปีทองไปไปมาก็อาจจะเป็นเสือโหยเสือหิวค่ะ

แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะดูอนาคตข้างหน้าเนี่ย

เป็นบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
หลายพิกัดทั่วไทยส่งกันบรรยากาศเขาดาวน์

แต่ตอนหลังเฮ้ยมีโควิดมายั้งกันไว้ซะหน่อยก็ดีฮะ
บรรยากาศนับถอยหลังปีใหม่
ภันธ์พี่ดีเยียม
และงานนี้เจ้าภาพก็คือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เฮ้ยท่านพิพัฒน์เหรอใช่ท่านพิพัฒน์ไปด้วยเมื่อคืน
คนที่เชิญลิซ่าแล้วไม่มานะ นั่นเลยค่ะ
เชิญลิซ่าไม่มาแต่โบเชวี่ก็ยังมี
ลิซ่าไม่มาโบเชวี่ก็มีแอนเดรียโบเชวี่
นี่คนนี้เขาเสียงสุปราโน โอเปร่า โอ้
ร้องดังสนั่นแบบเพราะมากฮะ
แล้วทำไมดูมันหงอยไอ้ช่วงนี้ช่วงที่

เพราะฉะนั้นบนเวทีก็จะมีความคึกคักนะครับ
ศิลปินไทยก็เพียบเลยเมื่อวานนี้
จุดพลุเมื่อสักครู่ไอ้ตอนเขาดาวปีใหม่เนี่ยสองหมื่น

มีการตรวจเข้มก่อนที่จะเข้างานด้วย

เก็ตอีกจุดหนึ่งที่จังหวัดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่โตมโหลาน
ในการที่จะนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ฮะ

เขาดาวน์กันที่แหลมบาลีไฮ

ใกล้ก็สวยมองไกลออกมาในน้ำในทะเล
เฮ้ยสวยมาก สวยงามมากๆเลย และจุดยาวอย่างเงี้ยปุ้งปังปุ้งปังสีสันสดใส สวยมากค่ะ
สว่างโลกไปทั่วท้องฟ้าสิบห้านาทีกว่า

ป้ายนี้คือสัญลักษณ์เขาเลยเหมือนฮอลลีวูดอะ
อารมณ์เดียวกันนี่คือพัทยาจังหวัดชนบุรีชนบุรีนะครับ

ยิ่งใหญ่มากนอกจากจุดผู้ใหญ่โตมโหฬารแล้ว
ศิลปินที่มาใครนะแบมแบมก๊อตเซเว่น

กรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวสุประโชคจึงเงียบเสียงทันที

นี่จะบอกว่าบางคนนี้ใช้คำว่าดั้นด้นจากกรุงเทพ
แต่ว่านี่ก็จองคิวกันไว้ค่อนข้างที่จะยาวนานแล้ว
จองตัวล็อกคิวกันมาที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
เขาด่าเมื่อวานนี้นอกจากบนท้องฟ้าจะคึกคักแล้ว
บนเวทีก็คึกคักตามกันด้วย

บุรีรำชักว่าวเขาดาว
นี่แค่ชื่อก็ตัสแล้วนะคะ

กรุงเก่าพระนครศรีอายุทยา
ท้องฟ้าก็สว่างโล่เลย

เรื่องของสถานการณ์โควิดตั้งแต่หน้างานแล้ว
นอกจากที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาผมเอ่ยชื่อไปแล้ว
ที่จังหวัดบุรีรำบุรีรำชักว่าวเขาดาวฮะ

คือสมศักดิ์ศรีจริงๆสมศักดิ์ศรีที่ชื่องานนี้ชื่ออะไรนะ

เพราะเขามีการแข่งชักว่าวข้ามปี
ไอ้ว่าวชื่อว่าวว่าวแอกอะ
ว่าวแอกเล็กแอกใหญ่แอกยักษ์
แข่งกันชักว่าวข้ามปีสวยงามมากฮะ

ขนาดแท้มาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะฮะ
แต่ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนอกจากนับถอยหลังเขาดาวน์แล้ว
ไฮไลท์หนึ่งลูกชิ้นยืนกิน

โด่งดังไปทั่วโลก โด่งดังไปทั่วโลกจริง
และขายลูกชิ้นยืนกินขายดีทุกบูธ
กินไปฟังเพลงลิซ่าลาลิสาไป
โอ้โหเพราะอะไรทำไมต้องเปิดเพลงลาลิสา
ก็ลิซ่าเขาพูดสั้นไม่กี่วินาที

เคยมาซบเซาเนี่ยกลับมาพลิกฟื้นอีกครั้ง
แม้กระทั่งข่าวเช้าไทยรัฐทีวียังอุตส่าห์ดั้นด้น

นะฮะนี่คืออิทธิพลของทางลิซ่าจริงๆนะครับ
นี่คือบรรยากาศที่จังหวัดบุรีรำเคาน์ดาวน์

บุรีรำไม่ไกลจากบุรีรำโคราชนครราชศรีมานะคะ
นี่บรรยากาศก็คึกคักเป็นพิเศษเหมือนกัน
อันนี้ยังอยู่ที่บุรีรำเปลี่ยนเป็นโคราชเลยค่ะ
นี่นะคะโอ้โห
คือประชาชนพี่น้องที่โคราชเนี่ย
เขานับร่วมกันนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พลุดอกไม้ไฟปุ้งปั้งปุ้งปั้งเต็มท้องฟ้าแบบนี้เลยนะคะ
จัดขึ้นบริเวณหน้าสารากลางจังหวัดนครราชศรีมาค่ำวานนี้ค่ะคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ
มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังคงต้องเข้มงวดควบคู่ไปกับความสนุกสนานคึกคัก
กับบรรยากาศที่เมื่อคืนนี้พี่น้องชาวโคราชได้ดื่มดำกันแบบนี้นะคะ
นี่ใครอะเนี่ยศิลปินทางภาคอีสานนะคะ
เขาขึ้นเวทีผลัดเปลี่ยนกันแบบนี้นะคะ
พาไปดูบรรยากาศฝั่งประเทศเพื่อนบ้านกันหน่อยนะคะ
สามเหลี่ยมทองคำนี่นี่นี่แขวงบ่อแก้ว

ใช่อยู่ตรงข้ามกับศพรวกเชียงแสน

ห่างออกมาประมาณแปดกิโลเมตรยังเห็นพลุเลยอะ
เขาจัดยิ่งใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชม
คือนักท่องเที่ยวต่างพากันจอดรถนะ
บางคนไม่ได้เข้าไปใกล้งานจอดรถเลยค่ะ
ถ่ายรูปชมความสวยงามของพลุ
โอ้โหแล้วจะบอกว่าตรงนี้ฟินมากเลยนะครับ

อากาศ สิบเจ็ดองศาเซล อากาศเย็น

วิวสวยนี่ค่ะบ่อแก้วสปปลาวนะคะ

สวยไหมคะ แต่ฝั่งเชียงรายเองไม่ได้จัดใหญ่โตขนาดนั้น
ใช่ค่ะดื่มดำได้เนี่ยเขาเผื่อแผ่เรามา

ก็นั่งดูผู้กันไปค่ะครับทีนี้เนี่ยในกรุงเทพมหานคร
จุดใหญ่ที่มีการจัดงานแน่นอนนะครับไอคอนสยาม

แล้วก็หลายท่านก็มีการชมการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีไปแล้ว

เอาบรรยากาศกลับมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ
กับงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อัตลักษณ์ไทยชนะใจคนทั้งโลกครับ
จำกัดร่วมกับพันธมิตรทางภาครัฐเอกชนชุมชนและผู้ประกอบการ

เพื่อเป็นการร่วมกันฟื้นฟูขับเคลื่อเศรษฐกิจไทย
แล้วก็เป็นการตอกย้ำให้แม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยว
ที่สำคัญของกรุงเทพมหานครและประเทศไทย
ให้ทั่วโลกได้รับชมความงดงามของค่ำคืน
แห่งการก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่บนโค้งน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งเป็นหัวใจของประเทศไทยอย่างเต็มภาคภูมินะครับ
ค่ะแล้วก็ไฮไลท์ของงานเมื่อคืนนี้นะคะ
สุดตรการตาผสมแสงสีเสียงแล้วก็ไอคอนป๊อปออเคสตรา
โอกุชิโอกุชิโยชิมาสะนะคะ
ผู้กำกับแสดงพลุมือทองระดับโลกจากญี่ปุ่น
แล้วก็เสกพลอุ่นสำรานหรือโก้มิสเตอร์เซ็กแมนนะคะ
ประกอบด้วยพลุเจ็ดองค์ภายใต้แนวคิด
โดยใช้พลุดอกไม้ไฟที่ทำจากอะไรรู้ไหมคะ

วัตกรรมสร้างสรรค์จากญี่ปุ่นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจำนวน
กว่าสามหมื่นดอกบนโค้งน้ำเจ้าพระยา
ระยะทางกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร
ครอบคลุมรัศมีการรับชมได้มากกว่า ห้า กิโลเมตร
คือพูดง่ายรอบพื้นที่กรุงเทพมหานคร

เห็นหมดโค้งน้ำตรงนี้เป็นจุดที่สวยที่สุด
แม่น้ำเจ้าพระยาเลยก็ว่าได้นะครับ
นับเป็นบรรยากาศของการฉลองเข้าสู่ศักราชใหม่

และคนทั้งโลกอย่างไม่รู้ลืมครับ
ของการเฉลิมฉลองค่ำคืนส่งท้ายปีเก่า

ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกอย่างแท้จริงแล้ว
แล้วจะบอกว่าที่สำคัญนะคะงานนี้นะคะ
เคร่งคัดแล้วก็เป็นไปตามมาตรการการจัดงาน
ตามที่สบคกำหนดเรียกได้ว่า
ทั้งความสุขความประทับใจปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ

คืนก็มีการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ

นับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ใครเหมือนกัน
อุทยานที่กาดที่ราชพฤกษ์ฮะ
อุทยานหลวงราชพฤกษ์คึกคักขนาดไหนคือ

เอาสวนมาจัดแสงเอาแสงมาจัดสวนฮะ
มีแสงมาจัดในสวนสุดอลังการ

ตามระบบเนี่ยคือพยายามจะหลบหลีกเรื่องสถานการณ์โควิด
ดังนั้นใครจะเข้ามาต้องมีการฉีดวัคซีนมาแล้ว

หากใครตรวจแบบนี้นะที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย

ยืนยันว่าท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยโดยปกติ
ที่เนี่ยที่หอคำเนี่ยนะฮะ พื้นที่เนี้ย ค่ะ

แต่เมื่อวานต้องจำกัดจำนวนคนไปได้ หนึ่งพันห้าร้อย คน
โอ้ลดเป็นลดเป็นสิบเท่าเลยนะ

เพื่อความปลอดภัยหลีกเลี่ยงสถานการณ์โควิดนั่นเองนะครับ
การแสดงมีอะไรบ้างการแสดงก็มี
แล้วก็มีศิลปินพื้นบ้านล้านนา
แล้วก็มีศิลปินลิปตาหรือพี่มี่ตามี่
ปามี่ก็มาร่วม เวที ที่จังหวัดเชียงใหม่พี่มี่ มาด้วย เอา มาที่นี่ ด้วยเหรอ เอ อ
น่ารักจังเลย น่ารักมากแล้วดูชุดพี่มี่มองนี่ผมมองจากเชียงราย
เห็นเลย นี่จังหวัดอะไรนะเชียงใหม่
ถ้าใครเป็นคนกรุงเทพนะแล้วไปเที่ยวที่งานนี้นะ
รับประทานอาหารพื้นเมืองแบบเต็ม
อาหารยอดฮิตก็มีหลากหลายเมนูเช่นเดียวกัน
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวียังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นการฉลองคือการฉลองข้ามปีมันมีหลายแบบ
มนต์ข้ามปีก็มีเหมือนกันแต่ที่จังหวัดเชียงใหม่อีกจุดหนึ่ง
อาบน้ำผู้ร้อนข้ามปีอาบน้ำผู้ร้อนเสริมความเป็นสิริมงคล
บ่อน้ำผู้ร้อนบ้านโป่งกลุ่มสามัคคีอยู่ในพื้นที่ของ
หมู่หกตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
น้ำผู้ร้อนอย่าเพิ่งละสายตา
น้ำผู้ร้อนผ่านการบริกรรมคาถา
จากหลวงพ่อพระครูกิติเจ้าวัด เจ้าวัดเจ้าวาดวัดบ้านโป่ง
ไหนพระมาแล้วเดี๋ยวท่านจะบริกรรมคาถา

น้ำข้ามปีครับอาบน้ำข้ามปี
บริกรรมคาถาไปแล้ว ระหว่างบริกรรมคาถานี่
พี่เขาก็สาดน้ำเลย ไม่ รอบริกรรมคาถาแล้วนี่ดูดูขันด้วยอาบน้ำ ข้ามปี
อุณหภูมิขนาดไหนโอ้ยควันขนาดนี้ไม่ร้อนไม่รวบตัวเหรอ
ถึงหกสิบฮะโอ้โหนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศแปลกนะฮะที่ไม่มีที่ไหนมาก่อนเลย
มีชาวกรุงเทพเป็นนักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพมหานคร
คุณคณิสรากาญจนวงบอกมาตรงมาที่นี่เลย
ตรงมาที่บ่อน้ำผู้ร้อนที่นี่แหละฮะมาซึมซับบรรยากาศ
มันเหมือนออนเซ็นแต่ออนเซ็นมันก็แค่อุ่นกาย
แต่พอมาบ่อน้ำผู้ร้อนที่นี่นอกจากอุ่นกายแถมอุ่นใจ
เพราะมีคาถามีความสิริมงคล
เสริมเข้าใส่ตัวด้วยฟังจากคุณคณิสราครับ
ก็คือมารับพรวันปีใหม่
แล้วก็ตักน้ำจากบ่อน้ำร้อนลาดตัว
ก็ถือว่าเป็นการสร้างสิริมงคลให้ตัวเอง
แล้วก็ทิ้งสิ่งไม่ดีเอาไว้ในปีเก่าก็ต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ก็เป็นเป็นกิจกรรม
เป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วยเลยค่ะ

โอ้โหฟินแทนคุณผู้ชมที่ได้ไปในพื้นที่จริงเลย
ว่าอากาศที่นู่นถ้าหากเราไม่โดนน้ำเราต้องหนาวแน่